เจอเจอกับเราสองคนนะคะทุกวันอาทิตย์เวลาดีแบบนี้

โอ้โหน้องใบตองนี่ยังเหมือนกับอาทิตย์ที่แล้ว

ไม่ใช่เรื่องความสวยแต่เป็นสีผม

บ้านที่ฉันมีกระจกค่ะ
คุณผู้ชมไลน์มาพูดคุยกับเราได้นะครับ

เรื่องของไลน์ก็ส่งมาพูดคุยกันได้เช่นเคยคุณผู้ชมค่ะ
รวมไปถึงเรื่องราวของของกินวันนี้ก็ยังคงมีอะไรที่น่าสนใจมาฝากเช่น

อยากให้ทุกคนแบบเรียกน้ำย่อยกันก่อนกว่าจะถึงก็หิวพอดี
ช่วงแรกเดี๋ยวพาไปเข้าวัดเข้าวากันก่อน

เขามีมาในโลกโซเชียล
กับชื่อของวัดที่มันฟังดูแล้วแหม

วัดหนึ่งเขามีชื่อว่าวัดเสียวสวาสครับคุณผู้ชมครับ

ลองดูนะครับว่าเป็นอย่างไรสำหรับเรื่องนี้

ถูกต้องมีป้ายอย่างชัดเจนนะครับ

พระวีรพงศ์อิทะโชโตเจ้าอาวาสวัดเสียวสวาส
บ้านกลางเจริญตำบลต้นพึ่งอำเภอพังโคน

ซึ่งเป็นเจ้าอาวาสรุ่นที่เจ็ดของวัดนะครับ

หลังจากที่หลายคนติดใจกับชื่อของวัด

เพราะว่าเห็นว่าชื่อวัดนั้นแปลกดี
ทางวัดครับเขาจึงได้เตรียมข้อมูลเอาไว้

เจ้าอาวาสท่านเล่าแบบนี้นะครับว่า

ไม่ได้หมายความถึงสิ่งที่เกี่ยวข้องกับ
เรื่องความรักหรือว่าอะไรอื่น ไม่เกี่ยว

อย่าไปคิดลึกโดยชื่อวัดนี้นะครับ

มาตั้งชื่อตั้งแต่ในปีไหน

เขารับรู้ว่ามีมาตั้งแต่สมัยบรรพรุษ

ที่มานะครับวัดเสียวสวัสดิ์ เนี่ยนะตอนแรกเนี่ย วัดเนี่ยตั้งอยู่ริมน้ำปลาหางมีต้นเสียวขึ้นอยู่ทั่วบริเวณ

ต้นเสียวเนี่ยนะส่วนใหญ่เนี่ยเขาจะ

นี่แหละก็คือเป็นที่มาของชื่อต้น

คำหลังคำว่าสวาทมาจากคำว่าสวะเสวยซึ่งเป็นภาษาภูไทยดั้งเดิม
มีความหมายดีนะครับก็คือความสุขความเจริญนั่นเองครับ
มารวบรวมกันมันก็เป็นความหมายที่ดี ค่ะ
โดยพระวิรพงศ์บอกว่าบรรพบรุษบ้านกลางเจริญ
ซึ่งเป็นคนภูไทยเนี่ยท่าน บรรพรุษเหล่านั้นเนี่ยคงไม่ได้คิดถึงเรื่องอกุศล
แต่เห็นว่าชื่อมีความหมายที่ดีตามภาษาท้องถิ่น
ซึ่งคนในชุมชนต่างภาคภูมิใจอยากให้สังคมรับรู้และเข้าใจวัดนะครับ
ตลอดจนคนบ้านกลางเจริญก็มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนา
แบบคนดั้งเดิมไม่ยึดติดกับชื่อ
นอกจากนี้วัดเสียวสวรรค์นะครับยังเป็นวัดที่มีวิสุงคามศรีมา
ที่ถูกต้องผ่านสมเด็จพระสังฆราชพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว

ก็ขอให้มองวัดวัดบ้านเรามองในแง่ดีเนาะ
อย่ามองในแง่ลบเนาะเพราะว่าชื่อของวัดนะมีที่มาที่ไป
ถ้าหากชื่อไม่ดีจริง พระสังฆราชก็คงแต่งตั้งให้ไม่ได้เนาะ
เพราะว่ากว่าจะตั้งเป็นวัดก็ต้องขอเข้าไปที่ทางการที่กระทรวง
แล้วทีนี้ก็พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็แต่งตั้งออกมาให้
ก็เลยว่าคนรุ่นใหม่เขามองไปแบบน่ากลัวมาก
แล้วทีนี้แต่ละวันก็ต้องตอบคำถามตลอด
จากนี้นะครับเจ้าอาวาสวัดยังบอกอีกว่าทางวัด
และคนในชุมชนยืนยันนะครับจะไม่ขอเปลี่ยนชื่อวัดเด็ดขาด
เพราะว่าไม่รู้สึกแปลกอะไรกับชื่อนี้
จริงแล้วก็เป็นชื่อมงคลถ้าหากเราดูแยกตามความหมายแล้วนะครับ
จริงแล้วก็คิดกันไปเองเท่านั้นแหละว่าชื่อมันแปลกประหลาดขึ้นมา
แต่ว่าอันนี้เราก็ขายข้อข้องใจให้คุณผู้ชมทราบกันแล้วนะ
จริงแล้วมันมีความหมายแล้วก็ความหมายดีด้วยไม่ได้มีอะไรให้คิดลึกเยอะแยะกันไป
สายตาฉันบ่งบอกตรงไหน
ยังอยู่ที่เรื่องราวของพระถูกไหม
ใช่ค่ะถูกต้องแล้วแต่ว่าอันนี้เป็นเรื่องของพระเครื่องแล้วกัน
สำหรับเซียนพระเครื่องใครที่ชอบเช่าบูชาพระเครื่อง

เพราะว่าที่นี่เนี่ยเขามีการแขวนขายพระเครื่องหน้าบ้านเลยจ้ะ
ไม่ธรรมดาจริงคุณผู้ชมแล้วเขาบอกว่าราคาเนี่ยถูกกว่าร้านเช่าพระเครื่องในเมืองอีกด้วยนะ
โอ้โหป้ายเบอร์เริ่มว่าพระเครื่องแล้วแถมห้อยมาเหมือนโมบาย
ใช่ เหมือนขายโมบายจริงแล้วก็เช่าพระเครื่องทั่วไปนี่แหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ แบบ
นี่ก็คือพระเครื่องนับหมื่นองค์เลยนะครับ
แวนอยู่เต็มหน้าบ้านของนายยวนพันพระอายุเจ็ดสิบปีค่ะ
เจ้าของบ้านแล้วก็ยังเป็นเซียนพระชื่อดังอยู่แถวถนนจรดวิถีทองเยื้องโรงพยาบาลสุโขทัย
หมู่ สิบสาม ตำบลบ้านกล้วย อำเภอเมืองจังหวัดสุโขทัยค่ะ
พร้อมขึ้นป้ายให้เช่าบูชาในราคาถูกเป็นที่น่าสนอกสนใจต่อผู้ที่สัญจรผ่านไปมามาก
ลูกค้าบางรายก็แวะเข้าไปเยี่ยมชมกันถึงหน้าบ้านเลยทีเดียวค่ะ
นายยวนเขาเล่าถึงที่มาที่ไปของการแขวนพระเครื่องขายหน้าบ้านว่า
สะสมพระเครื่องแล้วก็วัตถุมงคลของเกจิชื่อดังจากทั่วประเทศมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว
คาดว่าน่าจะมีไม่ต่ำกว่า สองหมื่น องค์เลยทีเดียวนะคะเมื่อมีจำนวนเพิ่มมากขึ้น
ประกอบกับเป็นช่วงที่เศรษฐกิจไม่ดีรายได้ไม่พอค่าใช้จ่ายในครอบครัวจึงหาทางระบายออกนั่นเอง
ด้วยการเปิดใช้พื้นที่หน้าบ้านริมถนนจรดวิถีทองเปิดเป็นลานใช้แขวนพระเครื่องที่สะสมไว้ทั้งหมดค่ะ
โดยลูกค้าสามารถเดินดูได้ทุกองค์อย่างสะดวกสบาย
ไม่ว่าจะเป็นพระกรุเนื้อดินเนื้อชินเนื้อผง
เหรียญคณาจารย์รวมทั้งเครื่องรางของขลังต่างนะคะ
พร้อมให้เช่าบูชาในราคาถูกกว่าตามแผงพระในตัวเมืองหลายเท่าเลย
สนุนราคามีตั้งแต่ ห้าสิบ บาทไปจนถึง ห้าร้อย บาทเท่านั้นค่ะ

เดินสายไปติดโต๊ะมันไม่ไหวก็เลยต้องใช้อย่างนี้ เป็นราวอย่างนี้

รู้แต่เป็นคอประมาณห้าร้อยคอหกร้อย

โอ้โหเนี่ยดูจะเป็นยี่สิบกว่าก็มีอย่างน้อย ก็เป็นหมื่นแล้วอะโอ้โห
ที่ราคาตั้งแต่ห้าสิบขึ้นไปร้อยสองร้อยสามร้อยแล้วแต่พระ
ลุงยวนก็ยังบอกอีกด้วยค่ะคุณผู้ชมว่าตั้งแต่เปิดให้เช่าบูชาพระในลักษณะนี้มาได้ประมาณสองเดือนนะคะ
มีลูกค้าสนใจแล้วก็แวะเวียนมาเยี่ยมชมถึงหน้าบ้านเป็นจำนวนมากเลยทีเดียว
บางรายก็บูชาพระที่ต้องการหรือว่าวัตถุมงคลอื่นกลับไป
เพื่อเป็นสิริมงคลเดือนนึงเนี่ยมีรายได้ หนึ่งหมื่น ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทเลยทีเดียว
ที่สำคัญรายได้ส่วนหนึ่งจากการให้เช่าบูชาพระเครื่องเหล่านี้นะคะ
ลุงยวนก็จะนำไปทำบุญที่วัดเป็นประจำอีกด้วย
จริงแล้วเกิดจากความชื่นชอบของลุงยวนเอง
แล้วก็สะสมเอาไว้เป็นยี่สิบปีก็เลยมีเยอะมาก
แต่ว่าช่วงหลังเศรษฐกิจไม่ดีก็เลยต้องกระจายออกมาเพื่อหารายได้จุนเจือครอบครัวด้วย
เซียนพระที่ไปที่บ้านของลุงยวนเนี่ยนะ
เห็นแล้วเนี่ยต้องตาลุกวาวเป็นแน่แท้ใครที่ชื่นชอบเรื่องแบบนี้เนี่ย
เวลาเลือกชมได้ตามอัธยาศัยเลยทีเดียวเยอะมากจริง
นครพนมไปดู วัดแห่งนี้นะครับเขาแกะสลักพระจากไม้กระท้อนยักษ์เป็นไม้มงคล อายุสองร้อยปีครับคุณผู้ชมครับ อืมค่ะ
วัดพระธาตุศรีคุณในเขตเทศบาลตำบลนาแก่อำเภอนาแก่จังหวัดนครพนม
เป็นฝีมือของช่างไม้ที่นำต้นกระท้อนแกะสลักเป็นพระพุทธรูปครับ
โดยพระครูใบดิกาสิริชัยเจ้าคณะอำเภอนาแก่เจ้าอาวาสวัดธาตุศรีคุณ
บอกว่าต้นกระท้อนดังกล่าวนะครับชาวบ้านเนี่ยเรียกว่าต้นหมากต้อง
ลำต้นขนาดใหญ่นะครับสูงร่วม สิบ เมตร เส้นรอบวงประมาณเกือบ สาม เมตร
ถือว่าเป็นไม้มงคลและอยู่คู่วัดแห่งนี้มาร่วมสองร้อยปีนะครับ
แต่ว่าในช่วงฤดูฝนเกิดหักโค้นลงมาจึงปรึกษากับญาติโยมที่มีจิตศรัทธา
ร่วมกันนำช่างแกะสลักไม้ที่มีฝีมือครับไปแกะสลักเป็นพระนอนทั้งลำต้น
ซึ่งก็ได้ความสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ความยาวประมาณ สาม เมตร อย่างที่เห็นนี่แหละครับ
เน้นแกะสลักโชว์ความสวยงามของเนื้อไม้เพราะว่าเป็นไม้มงคลอย่างที่เล่าให้ฟัง
แล้วก็มีเนื้อที่ละเอียดสวยงามอีกด้วย
ไปร่วมทำบุญในวัดมากยิ่งขึ้นเป็นอีกหนึ่งกุศโลบายในการดึงประชาชนเข้า สู่วัดนะครับ อืม ค่ะ
แกะสลักเสร็จแล้วนะครับก็ได้ตั้งชื่อว่าพระพุทธเจ้าใหญ่องค์ต้องแสนสุข
มีความหมายว่าพระพุทธรูปที่สร้างจากต้นหมากต้อง
ตามความเชื่อก่อนอันเชิญไปประดิษฐานไว้
ภายในสารารับรองให้กับประชาชนที่
ไปกราบนามัศกาลองค์พระธาตุศรีคุณเนี่ย
ได้มีโอกาสได้กราบไหว้ครับ
โดยพระพุทธรูปไม้เนี่ยนะก็สร้างเพื่อความเป็นสิริมงคล
จากนี้จะเป็นการสร้างคุณค่าอนุรักษ์วัฒนธรรมและส่งเสริมการท่องเที่ยวได้อีกด้วย
สวยมากหลายคนไม่ทราบว่าต้นกระท้อนจริงๆแล้วเขาเรียกในสมัยโบราณเขาเรียกว่าหมากต้อง
หรือว่าภาษาอีสานก็คือบักต้อง เออเขาเรียกกันแบบนี้นะคะ
ก็ปัจจุบันก็เรียกกันว่ากระท้อนนี่แหละหลายคนอาจจะยังไม่รู้ ได้หลายชื่อ
ฉันก็เพิ่งรู้อันนี้พูดจริงเหมือนกันเพิ่งรู้เหมือนกันไม่นานมานี้
แต่ว่าเคยได้ยินภาษาอีสานก็เลยถามว่าทำไมถึงเรียกปักต้อง
คุยกับเราได้อย่าลืมถูกต้องใช่แล้วแต่ว่าเดี๋ยวช่วงนี้พักกันก่อนครู่เดียวคุณผู้ชมค่ะ
ช่วงหน้ายังคงมีเรื่องราวสนุกๆจากทุกภูมิภาคมาฝากเช่นเคยสักครู่ค่ะ วางตัว
ผู้ที่มีเขางงยาวรูปร่างสวยงาม